แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูไกลกว่านั้นอีก
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุทางเรือบริเวณอยุธยา
ใช่แล้วค่ะอุบัติเหตุทางน้ำ
จากข้อมูลของกรมเจ้าท่าถ้าเกิดว่าดูภาพรวมทั้งประเทศ
จริงแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แนวโน้มเนี่ยลดลง
แต่ว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แม่น้ำหลายสายไหลผ่าน
ปรากฏว่าก็ยังคงเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่มาจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางน้ำ

แนวโน้มอุบัติเหตุค่อยลดลง
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีอุบัติเหตุทางน้ำถึง สามสิบหก ครั้ง
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ อุบัติเหตุรายปีเนี่ย
ต่ำกว่าปีละ สามสิบ ครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดในทะเลมากกว่า
ถ้าเกิดว่าเจาะลึกลงไปเฉพาะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาดูข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
มีอุบัติเหตุทางน้ำเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง
โดยเป็นเหตุเรือจมบริเวณหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยี
และอุตสาหกรรมต่อเรือพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณแม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะก็เกิดเหตุอีกครั้ง
ซึ่งทั้งสองครั้งคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปี สองพันห้า
สาเหตุก็มาจากเหมือนกันค่ะมาจากกระแสน้ำที่ไหลค่อนข้างแรง
ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ อุบัติเหตุในพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สาม ครั้ง
ครั้งแรกเกิดขึ้นที่บริเวณโค้งหน้าวัดพนันเชิง
ในบริเวณแม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะจากกระแสน้ำที่ไหลแรง
ส่วนอีกสองครั้งเป็นเหตุเรือโดดกัน
บริเวณหน้าวังจันเกษมแม่น้ำลบบุรีเหตุการณ์นั้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
และอีกเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูทร
บางปะอินแม่น้ำเจ้าพระยาเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายค่ะ
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เกิดเหตุสองครั้งค่ะ
เหตุการณ์แรกนะคะคือเหตุเรือน้ำตาลชนต่อหม้อสะพานที่ตำบลภูเขาทอง
ทำให้เรือน้ำตาลจมลงไปในแม่น้ำ
เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายศูนย์หายหนึ่งราย
ส่วนอีกกรณีเป็นเหตุเรือจมบริเวณหน้าวัดพนันเชิง
ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์มาจากกระแสน้ำที่ไหลแรงในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ต่อมานะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยสามครั้ง
จมแล้วก็เรือโดนกันมีผู้สูญหายหนึ่งราย
จากนั้นระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมคะ
ปรากฏว่าในช่วง สองสาม ปีระหว่างนั้นนะคะ
ไม่มีรายงานอุบัติเหตุทางน้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เกิดเหตุเรือจมจากเหตุเรือชนกัน
บริเวณหน้าวัดสุวรรณดาราม

เหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสี่ราย
ก่อนที่จะมาเกิดเหตุอีกครั้งคือเมื่อวานนี้